ทีนี้คุณผู้ชมมาดูครูคนนี้หน่อยนะคะน่ารักมากเลยคือ
ก็รู้แหละวิชาตำราเรียนเนี่ยเวลาสอนแบบปกติเด็กก็จะง่วงนะคะ

เด็กไม่มีหลับเลยจ้ะไม่มีหลับเพราะว่ากระตุ้นกระตุกความรู้สึกเด็กตลอดเวลา

โฟกัสที่ท่าเต้นหรือว่าเนื้อหาสาระเอาดี
เนื้อหาสาระเด็กก็จำได้พอร้องมาเป็นเพลงปุ๊บ
เด็กจำได้เลย รอรอเรื่องของการควบกล้ำนะคะคุณผู้ชม
นี่นี่คือในคลัสเรียนวิชาภาษาไทยของคุณครูแนนนะคะ
คุณครูเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
คุณครูบอกว่าถ้าเกิดว่าสอนตามตำราปกติ
เด็กก็จะไม่ค่อยจำแล้วเด็กก็จะง่วงด้วยเบื่อด้วย
แนนก็เลยต้องงัดค่ะงัดท่างัดท่างัดงัดท่าออกมาแบบนี้
ถ้าเต้นแบบนี้มาสอนในวิชาเรียนภาษาไทยนะคะ
เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กนักเรียนหรือว่าผู้เรียนมีส่วนร่วม
เพลงอะพี่จำเพลงได้ยัง
คำควบกล้ำใช้กับตัวไหนรอรอนี่ไงสามตัว

ควบเพียงสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้
แล้วก็ให้เด็กนักเรียนมาร้องเพลงควบกล้ำที่แกแต่งขึ้นเองเนี่ยนะคะ
ที่บริเวณหน้าชั้นเรียนทันโทษนะคะ
ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้องเรียนร้องเพลงนี้ได้หมดเลย
แล้วน่าจะจำขึ้นใจไปจนวันตายน่าจะจำโมเมนต์นี้ด้วยนะคะ
น่ารักมากเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะคุณครูแนนที่พิศนุโลกนะคะ